ขอแสดงความดีกับศิลปินลูกทุ่งหลายท่านนะคะ

ก็มีหลายคนได้รับรางวัลนะคะ

กับคุณเต๊ะนะคะเจ้าของเพลงขอบกพวก

น้องเนยค่ะพัสวรรณค่ะเจ้าของเพลง
ฝากใบลาโอเพลงนี้ ยอดวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านวิวนะคะ อายุ สิบสี่ เป็นสาวสกลนคร
คือหลายคนก็บอกว่าโอ้ไม่สวยเลยหนูมาร้องเพลงทำไม
แต่เพลงนี้คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหม
ล้านวิวแล้วน่าจะสามร้อยล้านวิว ดังมาก จริงๆนะคะอะไปฟังไปความความรู้จักกับเธอเลยดีกว่าเออเนื้อหามันโดนใจไง
แล้วที่บอกว่าเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ไม่สวยเลย เธอจะว่ายังไงไปฟังเลยค่ะ จึงเขียนใบ ลาพร้อมน้ำตา
เราฝากเพื่อนไปให้คุณครูหนูขอลา โอ้ยเพราะหลายค่ะ เก่งมาก อยากสิบอกว่าคิดคิดบอว่ามันมันสีดังจังสิ ขอบคุณหลาย
ตอนแรกน้องเนยแบบบอกเลยว่าบ่คิดเลยค่ะบ่คิดว่าสิฮอดได้ฮอดร้อยล้านวิว
เฮ้ามาจากอีสานเนาะอายุสิบสี่เอาบอกตรงๆก็บ่สวยนะ
โบเป็นคนที่แบบว่าเอาตรงว่าพ่อแม่ให้มาส่ำนี้
บอกเลยค่ะหนูบ่สนค่ะหนูบ่สนว่าหน้าตาหนูสิบ่ดีหนูเน้นเสียงหนูขายเสียงหนูบอกเลย